คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้
เพราะว่าแม่บอกว่ามันมันไม่ได้แบบทำเป็นโหลมัน

ใช้คุณภาพใส่แบบใส่ใจลงไปกับแต่ละเมนู
เราก็คำนึงถึงความสะอาดความปลอดภัย

จริงแล้วมิโซเราเนี่ยก็คือมีหลายชนิดมาก
แต่ที่เป็นหลักที่เรามาใช้ที่ร้านเลยก็มี

ก๋วยเตี๋ยวหมึงเว้นี้ก็จากปากกลาง

แล้วก็เขาทรายน้ำพริกกะปิด้วย
น้ำพริกกะปิของเว้ค่ะ

ถึงเวลาเปลี่ยนมื้อเที่ยงธรรมดาธรรมดาของคุณ
ให้สนุกสนานและได้ความรู้มากยิ่งขึ้น
ด้วยเมนูเส้นน่าทานน่าทานกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องอีก

กับเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้าดัง
ที่ทำสถิติขายได้กว่า สองร้อย ชาม

เมนูบะหมี่เป็ดย่างเจ้าเก่าแก่

และเมนูยำขนมจีนจากร้านส้มตำป้านาง
เมนูฟูซิลี่ผัดไส้กรอกโหระพา

จะพาไปค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกันต่อค่ะ

เพราะย่านนี้นะคะขึ้นชื่อว่ามีร้านอาหารอร่อยให้นักชิมแวะเวียนไปฝากท้องกันแบบไม่ซ้ำเลยล่ะค่ะ
แต่เที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้หลายครอบครัวก็คงจะพร้อมใจกันออกจากบ้าน
ไปหาของอร่อยอร่อยทานกันเลยทำให้การจราจรในเมืองค่อนข้างหนาแน่นไปสักหน่อย
แต่สำหรับคุณน็อตไม่ว่าจะเดินทางออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็อุ่นใจทุกครั้ง
เพราะมีสี่ล้อคู่ใจคันนี้ที่มีระบบเสริมความปลอดภัยอัจฉริยะ
ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงและระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ
ที่จะช่วยเตือนพร้อมกับลดความเสี่ยงในการขับขี่
เรียกได้ว่าเดินทางเมื่อไหร่เนี่ยก็อุ่นใจและปลอดภัยเป็นสองเท่าเลยนะคะ
ส่วนเมนูที่เราจะได้ไปฟินกันในวันนี้
ก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสสุดเก่าแก่ สี่สิบ ปี จากร้านนก
ต่อด้วยมิโซราเมนที่สร้างสรรค์ด้วยมิโซชั้นดีจากหลากหลายภูมิภาคในประเทศญี่ปุ่น
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามนักเล่าเส้นของเราไปเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวริศเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับวันนี้นะครับเราจะไป on tour กันย่านพระรามเก้าครับมาดูกันว่าแถวพระรามเก้านี้จะมีร้านเส้นอะไรให้เราค้นหากัน
บ้างครับ ตามผมไปเลยครับ อ่านี่ไงก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนกโก้ธีรศักดิ์เอาสวัสดีครับ พี่นก พี่นกใช่ไหมครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนกเลย สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เปิดมากี่ปีแล้ว สี่สิบสี่สิบ ก็ ไม่อยากบอกเลยเพราะว่าเดี๋ยวรู้อายุ
นี่เดินตามมาตั้งแต่ซอยหนึ่งนะเห็นบอกว่ามีเลขหนึ่งด้วย
นี่ห้าสิบเอ็ดเลยเดินมายี่สิบสามสิบซอย
ไม่ถ้ามาจากพระรามเก้าห้าสิบเอ็ดอะร้อยกว่าเมตรเอง

ก็เป็นร้านขายของชำ

จากร้านขายของชำมาเปลี่ยนเป็นร้านก๋วไก่ได้ไงครับ?
แม่เขาก็เหมือนกับว่าถูกลาออกจากงานเพราะว่าได้ลูกชาย

มีเฮ ไม่ต้องทำงานอยู่บ้าน มีเฮ

ใช่เพราะพ่อบอกว่ามีลูกชายแล้วคนจีนนะนะ

ก็เลยสร้างร้านเล็กๆ ตรงข้างสนามหญ้า มาเป็นร้านขายของชำก่อน คนก็มาถาม ครับ อ่า
ไม่มีของกินเหรอไม่มี นู่นไม่มีนี่แม่เขาก็เลยเปลี่ยนความคิดว่า อ่า
ขายของชำเนี่ยมันจุกจิก ขายอาหารดีกว่า อืม
ขายอาหารดีกว่าก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนก
ก็ยังไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอีกคุณพ่อชอบทานขนมจีนแกงไก่

ก็ตั้งเป็นหม้อเล็กๆขนมจีนแกงไก่ก่อน

ขายดีแล้วทุกคนก็บอกว่าทำไมมีแต่ขนมจีนล่ะ

สุดท้ายมาโด่งดังเพราะก๋วยเตี๋ยวไก่นี่แหละ

เด็กเอแบคทุกคนเป็นสิบสิบปีนี้ต้องมากิน

จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวไก่ละนกอยู่ตรงไหน
น้ำซุปอาหารเครื่องปรุงทุกอย่าง
เราทำเพราะว่าเราใช้ความรู้สึกของเรา
คือกินเองสะอาดอร่อยมีคุณภาพ
การันตีความอร่อยด้วยตำนานกว่า สี่สิบ ปีเพียงอย่างเดียวคงจะไม่พอนะคะ
ขอพวกเราตามติดไปหน้าเตาเพื่อล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับกันสักหน่อยแล้วกันนะคะพี่นก
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาในครัวนะครับ
เรามาดูส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นกนะครับผม
เริ่มจากน้ำซุปก่อนดีกว่าน้ำซุปของพี่นี่ใส่อะไรบ้างครับ
น้ำซุปตอนเช้าเนี่ยเราต้มน้ำเดือดก่อน พอต้มน้ำเดือดเสร็จปั๊บ เราก็จะใส่ไก่ลงไป ครับ
ใส่ไก่ลงไปแล้วเราอย่าคนนะ คนแล้วมันจะขุ่นสักพักพอมันเริ่มสุกมันจะเริ่มลอย ห้ามคนเลยใช่ไหม

ไม่ค่ะ เราใช้น้ำซุปเปล่าๆเนี่ยแหละค่ะพอ
แกะเนื้อไก่เสร็จเราก็ใช้กระดูกไก่ที่เราแกะแล้วเหลือใส่ลงไปต้มต่อ ใส่ไปต้มต่อ
แต่ว่าเทคนิคก็คือไฟเราต้องไม่เปิดไฟแรงเกินหลังจากที่น้ำเดือดแล้ว
มาดูไก่บ้างดีกว่าไก่นี่ไก่เราเลือกไก่พันธุ์อะไรอะ
คุณแม่ใช้ไก่ของอิสลาม
จะได้ขายคนอิสลามไปด้วยแถวนี้อิสลามอยู่เยอะ ใช่
เห็นไหมคะว่าพี่ก็จะลอกหนังออก เอามาใส่ไว้ อ่าลอกหนังออก

ถ้าขอให้ ถ้าไม่ขอไม่ให้มัน ถ้าขอให้

แล้วก็เวลาที่เราต้มไก่ไปเรื่อยเนี่ยมันของไก่มันก็จะลอยอยู่ตามหน้าที่เห็นเนี่ยครับ
แล้วก็ค่อยๆปัดนะคะ ปัดออกมา มันก็จะเป็นน้ำมัน

เราเอามาเจียว เจียวกับเอ่อหนังไก่เพื่อให้มันเป็นน้ำมันแบบเนี้ย
แล้วเราก็ใช้น้ำมันอันเนี้ย เจียวกระเทียม
มาในส่วนของพริกน้ำส้มเห็นบอกว่าพิเศษเหมือนกัน
ใช่ ก็คือว่าเราก็ล้างเม็ดพริกเสร็จผึ่งแห้งแล้วใช่ไหม
แล้วก็มาหั่นหั่นเสร็จคลุกกับเกลือคลุกทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้พริกกรอบ
เราก็ค่อยเอาไปล้าง ล้าง

ถั่วงอกก็สมัยคุณแม่วัยรุ่นก็ขึ้นไปยืนบนที่ร่อนตะแกงถั่วงอก อ่าฮะ
เลือกเข่งที่ถั่วงอกใหม่วันนี้ ครับ
ค้างคืนไม่เอาอ่าอ่ายืนแล้วก็ร่อนร่อนร่อน
มาถึงสุดท้ายเส้นเห็นบอกเส้นของที่นี่เนี่ยต้องเลือกพิเศษด้วย

เส้นเล็กพี่ซื้อมาจากนครปฐมคุณแม่เป็นคนนครปฐม
ปกติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทั่วๆไปเส้นเล็กก็คือเส้นเล็ก ครับ
วิธีการลวกเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง อืม

เส้นจันทร์แต่เป็นเส้นจันทร์ของนครปฐมด้วย

ก็คือจุดเด่นของเส้นก็คือจะเหนียวแล้วก็ไม่เกาะกันเป็นก้อน

แล้วยิ่งได้ฟังเนี่ยก็ยิ่งอยากจะรู้เลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสของที่นี่จะรสชาติออกมาเป็นยังไง
ขอตามไปชิมพร้อมกับคุณน็อตเลยแล้วกันนะคะ

ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไก่น้ำใสนะฮะ
อันนี้ก็คือเมนูเขาเรียกว่า

ว่าเป็นยังไงอะ อืมหวาน

น้ำมันกระเทียมเจียวที่มันเป็นน้ำของไก่อะไรอย่างเงี้ย ใช่
นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยคุณน็อตรู้ไหมพี่มีเมนูเด็ดอีกสองเมนู

พนักงานคนใหม่ล่าสุดของร้าน อ้าวไหนไหนขอ เห็นหน่อย นี่อะไรครับอ้าว ใช่ อ่าน้อง มาเสิร์ฟ เสิร์ฟแล้วครับ

มีบะหมี่ปูจักรพรรดินะครับ แล้วก็มีเอ่อก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งทรงเครื่อง
แล้วก็จะใช้เครื่องส้มตำเนี่ยแทนมีกุ้งแห้งมีถั่วลิสง
ลองชิมดู
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ระบบโซเชียลเนี่ยมันก็เข้าถึงผู้คนได้ง่ายครับ

ที่คนแบบทานง่ายคล่อง
แล้วก็สามารถเดินทางไปได้ไกลอะไรอย่างเงี้ย

โดยใช้ตัวเนื้อปูเนี่ย
ใหญ่เท่ากับแบบว่า เนื้อน่องไก่เลยไหมล่ะ

คือปูเนี่ยเอาไซส์แบบพิเศษ แล้วก็ จิ้มนี่
มีน้ำจิ้มซีฟู้ด คือของเราสดใหม่

อุ้ยเราไปส่งทีเป็นร้อยร้อยกล่องเลยนะจ๊ะ

หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรมาที่บ้านก็ได้เบอร์ร้านนะครับ
หรือไป Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่า
ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนก by โก้ธีรศักดิ์

ถ้าเป็นชั่วโมงไม่ส่ง เพราะมันไกลไป

จะเอาแบบว่าสดๆร้อนๆเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเขตปริมณฑล
โก้ก็จริงแล้วต้องเติบโตจากร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ

มีหม้ออยู่เลย มีหลายหม้อเลยนะมีแบบว่า นี่ไงเพิ่มหม้อ
ก๋วยเตี๋ยวมาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนี้มีเมนูหลายอย่างขายจนเรียกได้ว่า

ปัจจุบันนี้เราคิดจะขยายสาขาอะไรไหม?

เพราะว่าหนึ่งคือแม่ไม่ให้ทำ
เพราะว่าแม่บอกว่ามันไม่ได้แบบทำเป็นโหลเหมือนผ้าโหลอะ
แต่มันต้องแบบใช้คุณภาพใส่แบบใส่ใจลงไปแต่ละเมนู

นี่ก็ไปยืนอยู่เครื่องร่อนเลยหน้าเครื่องร่อน
เราก็คำนึงถึงความสะอาดความปลอดภัย นอกจากความอร่อยแล้ว อืม

เรียกว่าดีถ้าดีนี่ทั่วไปดีมาก
คืออีกนิดเดียวก็คือปลูกต้นอ้อยแล้วเอาน้ำตาล

ลูกค้าอยากจะมาทานและสำหรับคนที่ไม่เคยมา

เพราะบางทีคนแบบไปเลี้ยงเพลพระ

ก็คือขั้นต่ำก็คือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ชุด

เฮ้ย เปิดอีกนานเรื่อยๆก็มากันมาไม่ยาก

ถูกใจคอก๋วยเตี๋ยวไก่กันบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ช่วงหน้าขอเปลี่ยนไปเอาใจคนชอบราเมนญี่ปุ่นกันบ้าง
แต่เด็ดแค่ไหนอดใจรอสักครู่เดี๋ยวรู้กันจ้า